ครั้งแรกของรายการที่จะฉีกทุกกฎการร้องเพลง
อายุจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้น
ยิ่งร้องห่างปีเกิดเท่าไหร่ยิ่งมีผลต่อชัยชนะเท่านั้น
และนี่คือรายการร้องข้ามรุ่นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ